คราวนี้มารับบทใหม่เป็นทนายความ

เนี่ยค่ะแล้วเขาแบบว่าอายุรุ่นราวคราวเดียวกับนนกุลด้วยนะ
คือเรื่องราวเนี่ยเขาต้องเข้าคู่ด้วยกันนะคะ
ชื่อละครว่าสงครามสมรส
เออนะคะซึ่งหนุ่มตรีเนี่ยชื่นชมว่าแม่แอฟเนี่ย
นอกจากจะเล่นละครเก่งแล้วนะคะตัวจริงยังสวยน่ารัก

เขิน แค่แม่แอฟยิ้ม มาก็ละลายไปหมดแล้วค่ะ อ๋ อ

แล้วเราก็ถามนะแล้วต้องบอกนนกุลไหม
เขาบอกว่าผมก็ไม่มีเบอร์นนกุลเนาะ
ฝากบอกแม่แอฟละกันว่านี่คือการแสดง
เอ็นดูพ่อปู่ยังเซเลยอะ
เจอความน่ารักแม่แอฟมาฟังเสียงหน่อยค่ะ
ทำไมคุณถึงไม่ฟ้อง พี่แอฟน่ารักมากๆ
แบบคือถ้าพูดถึงความรู้สึกตอนแรกที่เราเจอก่อนเลย

ทุกครั้งที่เวลาเรามีฉากโดนตัว

แต่อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ไปขอโทษถึงคนของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ฝากบอกพี่แอฟไป